หลังจากมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ของทางทนายอนัญชัย
ที่บอกว่าจะไปเอาผิดนายกรัฐมนตรี
เรื่องของการเสนอชื่อแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ล่าสุดวันนี้ครับทนายอนัญชัยนั้นไปยื่นปปช.
ในการตรวจสอบเอาผิดนายกรัฐมนตรีนะครับ
ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงครับ
โดยทางทนายอนัญชัยชัยเดชนะครับมีการไปยื่นหนังสือครับ
ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติ
ปปชนะฮะให้ตรวจสอบทางนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสิน
มีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมนักการเมืองครับ
ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบเก้า กรณีแต่งตั้งผบตร.
ทนายอนัญชัยบอกว่าการที่นายก ซึ่งเป็นประธานกตร.
หรือว่าประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจโดยตำแหน่งนั้นเสนอแต่งตั้ง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตร.
กระทำโดยข้ามขั้นอาวุโสครับไม่คำนึงถึงผลงาน
ขัดต่อรัฐธรรมนูลขัดต่อพรบตำรวจหลายมาตราครับ
นอกจากนี้ในกตรหรือว่าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ย
มีกรรมการสองคนคือทางพลตำรวจเอกวินัยทองสอ
และนายฉัตรชัยพรมเลิศที่เป็นกรรมการสอบสวนกรณี
ตำรวจบุกค้นบ้านของทางรองโจ๊กนะครับ
จึงถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ปรากฏว่ากลับร่วมลงมติ
เลือกผบตรแล้วก็ได้หลักฐานเป็นแชทไลน์นะครับว่ามีโพย
ในการลงมติครั้งนี้ก็เลยส่งให้ปปชตรวจสอบครับ
ทนายอนัญชัยบอกว่าจะทำหนังสือสอบถามปปชทุกๆสิบห้าวัน
เพื่อเร่งรัดให้เสร็จภายในสามเดือนครับ
ถ้าเกิดนายกถูกชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าศาลพิพากษา
ว่ามีความผิดแน่นอนครับพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสินะฮะอาจจะถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
เหมือนเคสของคุณปรินาไกรคุบอดีตสสราชบุรีนะฮะ

มีการเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ไม่ได้คำนึงถึงอาวุโส และก็ไม่ได้คำนึงถึงผลงาน
เฉพาะการสืบสวนสอบสวนการป้องกันและปราบปรามเนี่ย
ต่อท่านต่อศักดิ์เนี่ยผลงานแค่ประมาณสักสิบปี

ถ้าหากว่าปปชเนี่ยเขาชี้มูล